มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่างูจงอางยักษ์เนี่ย
เขาบอกว่าเคยเห็นกันมาแต่ถามคำว่าจะใหญ่อย่างที่เราจะโชว์ให้ดูไหม
เพราะวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับจงอางยักษ์
ยักษ์ใหญ่แค่ไหนไปดูกันเลย
หากจะกล่าวถึงงูพิษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
แถมมีความดุร้ายเป็นลำดับต้น
หลายคนก็คงจะนึกถึงงูจงอางยักษ์เป็นลำดับแรกๆอย่างแน่นอน
แต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับงูจงอางยักษ์ที่แตกต่างจากงูจงอางทั่วไป
เพราะเป็นงูจงอางยักษ์แสนเชื่องนั่นเอง
ว่าแต่งูจงอางยักษ์แสนเชื่องที่ว่าจะมีความเชื่องขนาดไหน

มาเริ่มกันที่จงอางยักษ์ตัวแรกกับเจ้าชิโร่งูจงอางยักษ์สุดเชื่องยาว ห้า เมตร
เปิดมาตัวแรกก็ทำเอาขนพองสยองกล้าวกันเลยทีเดียวครับ
ซึ่งเจ้างูจงอางยักษ์ที่เห็นในคลิปนั้นมีชื่อว่าเจ้าชิโร่
โดยเจ้าชีโร่เป็นงูจงอางยักษ์ที่มีขนาดลำตัวยาวกว่า ห้า เมตร
ที่อาศัยอยู่ที่หน่วยรบพิเศษแก่งกระจานนั่นเอง
โดยพี่ทหารที่จับเจ้าชีโร่โดยไม่มีท่าทีเกรงกลัว
มีชื่อว่าจ่าธนดลสมประสงค์นั่นเอง
ซึ่งจ่าได้เล่าว่าเจ้าชิโร่เป็นงูจงอางป่าที่ได้รับบาดเจ็บ
พี่จาจึงทำการรักษาและดูแลมันจนหายดี
มันจึงเชื่องต่อจ่าและกับพี่ทหารอีกหลายคนนั่นเอง
ซึ่งเจ้าเชียโร่เป็นงูจงอางยักษ์ที่มีลักษณะนิสัยชอบขี้อ้อน
และชอบเข้าหาคนเป็นอย่างมาก
จึงทำให้พี่ทหารที่มีความชำนาญกับสัตว์อสรพิษ
ต่างชอบเล่นกับเจ้าชีโร่เป็นอย่างมาก
ฮีโร่เราไปต่อกันที่งูจงอางยักษ์น้องใหม่อย่างเจ้าบิ๊กฟุตจงอางยักษ์ตัวเขื่องยาวเกือบหกเมตร
โอ้โห ยาวใหญ่สมชื่อของมันจริงๆ
ซึ่งเจ้างูจงอังยักษ์ตัวเคืองนี้มีชื่อว่าเจ้าบิ๊กฟุต
มีความยาวของตัวเกือบหกเมตรเลยทีเดียว
ซึ่งเจ้าบิ๊กฟุตถือว่าเป็นงูจงอางยักษ์น้องใหม่
ของทางหน่วยรบพิเศษแก่งกระจานเลยทีเดียว
โดยเจ้าบิ๊กฟู้ดเป็นงูที่ทางหน่วยกู้ภัยแก่งกระจานจับมาได้
จึงทำให้มันได้รับบาดเจ็บตรงบริเวณคอ
ทางพี่หน่วยกู้ภัยจึงทำการรักษา
และทำการฝึกสอนให้เจ้าบิ๊กฟุตมีความเชื่องแบบเจ้าชิโร่
ซึ่งตอนนี้เจ้าบิ๊กฟู้ดก็แข็งแรงขึ้นทุกวันแถมเริ่มเชื่องขึ้นเรื่อย
ทำให้พี่ทหารหลายคนเริ่มตกหลุมรักมันมากขึ้นแล้วนั่นเอง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของงูจงอางยักษ์แสนเชื่อง
ที่เราไม่ได้พบเห็นกันได้ง่ายตามธรรมชาตินะครับ
แต่ต้องขอย้ำไว้ว่างูเป็นสัตว์มีพิษไม่ควรจับหรือเข้าใกล้
ที่เห็นทั้งหมดเป็นความสามารถส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบนะครับ